แน่นอนนะครับว่าภาพประวัติศาสตร์ของพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้นมีความงดงามสมพระเกียรตินะครับ
แล้วก็มีความยิ่งใหญ่จะเป็นภาพที่ตราตรึงในใจ
ของประสบกรณิกรชาวไทยไปชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
เช่นเดียวกันกับความสวยงามของเกาะรัตนโกสินทร์นะครับที่หลายหน่วยงานนะครับได้ร่วมแรงร่วมใจกันเนรมิตนั้นให้มีความสวยงามและสมพระเกียรติอย่างสูงสุดครับ
ตลอดระยะเวลากว่าหนึ่งสัปดาห์ถนนราชดำเนินกลับมาคึกคัก
มีประชาชนหลังไหลเดินทางมาถ่ายภาพบรรยากาศความประทับใจ
และความสวยงามของไฟและดอกไม้
กว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนหกหมื่น ถุงและกระถาง
เกลียวกล้วยไม้ พวงกล้วยไม้กว่าสามร้อยต้น
ถูกนำมาประดับตกแต่งตลอดเส้นทาง
ตั้งแต่ท้องสนามหลวงยาวไปจนถึงถนนราชดำเนินนอก
วบคู่ไปกับการตัดแต่งต้นไม้ตามหลักรุกขกรรม
เพื่อปรับภูมิทัศน์ซุ้มประดับพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยดอกไม้สีเหลืองถูกนำมาประดับไว้เป็นระยะตลอดเส้นทาง
รวมไปถึงซุ้มเฉลิมพระเกียรติทั่วพื้นที่กรุงเทพกว่า หนึ่งร้อยหก จุด
ธงตราสัญลักษณ์และทงชาติอีกหลายพันจุด
โดยเฉพาะบริเวณด้านหลังอาคารสาราวการกลาโหม
ที่ถูกปรับภูมิทัศน์ขุดล็อกคูคลอง
และจัดระเบียบตลอดสองฝั่งถนนอัศดาง
ทำให้บริเวณสะพานข้ามคลองไปยังกระทรวงกลาโหม
กลายเป็นจุดเช็คอินถ่ายภาพที่สวยงามแห่งหนึ่ง
ในเกาะรัตนโกศิลป์
ความงดงามตระการตาจากการร่วมแรงร่วมใจ
ของภาครัฐและเอกชนครั้งนี้
ทำให้ยามค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลอง
พระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษ
เต็มไปด้วยความสุขสว่างสวัย
จนหาคำบรรยายใดไม่ได้
และเชื่อแน่ว่าหากใครได้ไปชื่นชมบรรยากาศเหล่านี้
คงอยากหยุดแล้วยืนมองความงดงาม
ปล่อยให้ภาพเล่าเรื่องความประทับใจ
ในค่ำคืนแห่งการเฉลิมฉลองพระเกียรติสูงสุด